สวัสดีครับ วันนี้หลายพื้นที่เริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ
ลมหนาวที่พัดมาในช่วงก่อนหน้านี้เริ่มหายไปนะครับ
สิ่งที่เข้ามาแทนที่ก็คืออากาศที่ค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวในช่วงเย็น
แดดตอนกลางวันก็ยิ่งร้อนไปใหญ่นะครับ
หลายคนสงสัยว่าเราจะได้เจออากาศหนาวลมเย็นแบบนี้อีกหรือเปล่า

อย่างที่ได้เน้นย้ำก็คือมีหลายปัจจัยเลยทีเดียว
ทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมีอากาศค่อนข้างเย็นละทีเดียวนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบริเวณความกดอากาศสูงที่แผลลงมา
ทำให้ก้อนเมฆทำให้ความชื้นหายไปค่อนข้างเยอะละทีเดียวนะครับ

มีการดูดเอากระแสลมจากบริเวณทางตอนบนลงมานะครับ
แล้วก็เหนียวนำให้ผ่านลงสู่ประเทศไทยของเรา

ผ่านในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกแล้วก็ภาคกลางครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ดูการเปลี่ยนแปลงดีนะครับ
จะพบว่าสีฟ้าที่พาดผ่านบริเวณตอนกลางของประเทศไทย
ก็คือบริเวณที่มีกระแสลมแรงเนี่ยนะครับ

นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ครับ
ลมที่เข้ามาหล่อเลี้ยงความเย็นก็จะค่อยหายไป
ส่วนนี่ครับคือบริเวณความกดอากาศสูง
ตัวที่กดเอาอากาศเย็นแผ่ลงมานะครับ
หลังจากนี้ก็จะค่อยเคลื่อนตัวลงทะเลนะครับ
ซึ่งที่เห็นด้านบนนี้นะครับ
จุดตรงนั้นคืออีกหนึ่งระลอกที่จะเข้ามาปกคลุมเมืองไทยของเรา
ซึ่งก็คาดการณ์ว่าจะเป็นในช่วงกลางสัปดาห์หน้านะครับ
ดังนั้นในช่วงที่มีการถอยร่นออกไปแบบนี้
แล้วก็รอละลอกใหม่ที่จะเข้ามาครับ
จะค่อยเคลื่อนที่ขึ้นมาปกคลุมในบริเวณ
ตอนกลางประเทศไทยจนถึงตอนล่างมากยิ่ง
จะทำให้บริเวณพื้นที่ทางตอนล่างเนี่ยนะครับ
มีโอกาสเกิดเยอะขึ้นแล้วก็มีหมอกเกิดขึ้นในบางพื้นที่

ทีนี้เนี่ยนะครับภาพนี้เป็นการคาดการณ์จากกรมอุตุ
นะครับสีแดงคือบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงขึ้น
ส้มแดงตรงนี้ถ้าหากยิ่งส้มมากก็แสดงว่ามีอุณหภูมิสูงขึ้นมาก
ส่วนใหญ่จะเป็นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน
แล้วก็บริเวณปีกตะวันออกของประเทศไทย
ที่อุณหภูมิสูงขึ้นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว

ซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าหลังจากวันพุธนะครับ

แต่ว่าระลอกที่จะมาถึงนี้จะแตกต่างออกไป

เพราะว่าไม่มีพายุมาดูดเอาลมแรง
จึงทำให้ความหนาวเย็นจะไม่เท่ากับรอบที่แล้ว
ส่วนฝนเนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีการค่อยเลื่อนขึ้นมานะครับ
ตอนล่างขึ้นมาจนถึงบริเวณทางตอนบนของภาคใต้
นี่คือสิ่งที่ต้องเตรียมรับมือกันหน่อย
สำหรับบางพื้นที่ที่มีฝนตกมาก่อนหน้านี้
อาจจะทำให้เกิดเรื่องของภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาว
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ.